วันนี้มีเรื่องสะเทือนใจและสะเทือนกระเป๋าสตางค์ของคุณแน่นอนครับเพราะว่าราคาไข่ไก่ก็ขึ้น
ราคาไก่สดก็ขึ้นเหมือนกันขึ้นเท่าไหร่ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
จากเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ได้แจ้งปรับราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอีกแผงละหกบาทเมื่อสิบห้าพฤษภาคม
คุณผู้ชมทำให้ราคาไข่ไก่ขายปลีก
เบอร์ศูนย์ขายแผงละหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท
ส่วนเบอร์หนึ่งแผงละ๑๓๗บาท
ส่วนเบอร์อื่นก็ลดหลั่นกันลงไปครับ
แต่ไม่ใช่แค่ไข่ไก่สิที่ราคาสูงขึ้น
เนื้อไก่เองก็ปรับสูงขึ้นด้วยครับโดยน่องไก่ติดสะโพกเนี่ย
แล้วก็อกไก่รวมไปถึงปีกไก่เนื้อไก่ล้วนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาท
ไก่ซีกกิโลกรัมละร้อยบาทซึ่งเป็นราคาไก่สดที่แพงที่สุดในรอบยี่สิบปีครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้ารัฐบาลใหม่ฟอร์มกันได้แล้ว
จะมาช่วยแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่และไก่ได้หรือเปล่านะครับ

ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แจ้งเตือนครับว่าประชาชนอย่าได้ไปเชื่อ
เฟซบุ๊คที่รับทำใบขับขี่โดยไม่ต้องไปสอบที่ขนส่งนะ
แล้วเขาจะอ้างว่ารับดำเนินการ
ติดต่อกับกรมการขนส่งทางบกให้
มีหน้าม้ามาโพสต์รีวิวให้ด้วย
จากนั้นก็ให้ส่งข้อมูลส่วนบุคคล
ส่งข้อมูลที่อยู่รูปถ่ายและบัตรประชาชน
พร้อมกับเก็บเงินล่วงหน้า หนึ่งพัน ถึง หกพัน บาท
แต่สุดท้ายใครหลงเชื่อแล้วไปทำ

ที่ผ่านมามีผู้เสียหายไปแจ้งความ

มิจฉาชีพก็มีการปิดเพจ
แล้วก็เปิดเพจใหม่เรื่อยมา

ซึ่งการติดตามผู้กระทำผิดมาลงโทษเนี่ย

ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าจะทำใบขับขี่
ต้องไปทำเองติดต่อเองที่กรมการ

แล้ววันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม

เกษตรกรก็เตรียมลงมือไถไร่

ประเทศไทยครับ ซึ่งจะทำให้

หลายพื้นที่เกษตรกรสามารถ

ภาคเหนือเนี่ยคุณผู้ชมจะมีฝนตกร้อยละหก

ร้อยละสามสิบของพื้นที่ตะวันออกครับ
ฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่